สักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ เรื่องนี้คือครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บเขาแชร์คลิปมา เป็นครอบครัวของคุณตาอายุ เจ็ดสิบห้า ปีก็ปั่นจักรยานชิดซ้ายอยู่ ฮะ
แต่ปรากฏว่ารถยนต์คันหนึ่งเนี่ยค่ะเบี่ยงมาจากเลนกลางกระทันหันเพื่อที่จะเข้าซอยเลี้ยวซ้ายเนี่ยค่ะแล้วก็ทำให้เบียดรถจักรยานของคุณตาเนี่ยล้มลง
หลังจากนั้นก็หนีไปไม่รับผิดชอบค่ะ
คลิปก็เห็นชัดเลยนะคะนี่เป็นเหตุการณ์วันเสาร์ที่สิบกันยายน
คุณตาปั่นจักรยานมาแล้วก็มาจากทางถนนพรานกพุทธมนตร
จะไป บรมราชชนนีรถยนต์นะคะสีบรอนเทาคันนี้
เบียดมาจากเลนกลางกระทันหันเลี้ยวเข้าซอยก็ตัดหน้า
แล้วเฉียวรถล้มแบบนี้ค่ะคุณตาเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
รถยนต์คู่กรณีก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะไปแล้วไปเลย นะคะ ครับ
ลงมาช่วยเหลือครอบครัวผู้บาดเจ็บเขาโพสต์คลิปนี้
อยากให้ตามตัวหรือว่าใครก็ตามที่เห็นเบาะแสของรถคันนี้
ช่วยแจ้งให้เขามารับผิดชอบด้วยค่ะคืบหน้าล่าสุดคุณตา ล้มหัวฟาดพื้น
มีบาดแผลที่ศีรษะและใบหน้านะคะรอบตาเนี่ยบวมปูดเย็บเจ็ดเข็มค่ะ
โอ้โหแต่ว่าไม่มีเลือดออกทางสมองนะคะ
อันนี้คือครั้งแรกหลังจากนั้นอีกสองวันเนี่ย
คุณตามีอาการอาเจียน ลูกก็ต้องพาไปเอ็กซเรย์สมองที่โรงพยาบาลศิริราชอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าท่านอายุมากแล้วอายุเจ็ดสิบห้านะคะ
คุณชะลิดาลูกสาวบอกว่าตอนเช้าคุณตาจะไปปั่นจักรยานออกกำลังกายใส่บาททุกวัน
แต่ขากลับเนี่ยก็เจอรถยนต์อย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ท่านก็หัวฟาดพื้นแต่ว่าโชคดีมีรถที่ขับตามหลังมาช่วยเหลือ
กล้องวงจรปิดก็ฉับภาพนี้เอาไว้ได้ชัดจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นรถคันนี้เป็นของใครนะคะ
คุณชลิดาบอกว่าก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
จะไม่ให้อภัยและไม่รับคำขอโทษด้วยค่ะ ครับ
คนร้ายได้เพราะว่าเรารู้ลักษณะของรถยี่ห้อรถแล้ว คนที่ขับรถแล้ว
ถึงเขาไหมฮะ คือพี่อยากจะถามเขาว่าเขาก็มีพ่อมีแม่นะสำนึกความเป็นคนไม่มีเหรอคนแก่ทั้งคนล้มลงมาไม่คิดจะย้อนกลับมาช่วยเลยเหรอ พี่โกรธตรงนี้แหละถ้าสมมติว่าเขาย้อนกลับมาดูแลพ่อพี่นิดนึงนะพี่จะไม่โกรธเลยนี่เขาหนีไปเลยอะ คือพี่ต้องเล่นทางคดีให้ถึงที่สุดอะพี่ไม่ยอมหรอก เธอก็ไปแจ้งความที่สน.บางเสาธงเรียบร้อยแล้วค่ะ